พิเศษในสถาบันอุดมศึกษานั้นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งค่ะ
ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งภายในมหาวิทยาลัยนะคะ
ถ้าหากว่าผู้บริหารบริหารงานโดยขาดหลักธรรมภิบาล
ก็อาจจะเป็นชนวนเหตุทำให้เกิดโศกนาฏกรรมได้ค่ะ
นายวีรชัยพุทธวงศ์เลขาธิการศูนย์ประสานงานบุคลากร
สถาบันอุดมศึกษาของรัฐหรือเชสให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีว่า
หลังจากมติคอรมอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้มหาวิทยาลัยทยอยออกนอกระบบ
ดังนั้นมหาวิทยาลัยจึงมีความเป็นธุรกิจเกิดการแข่งขันและหารายได้

ซึ่งหลักสูตรการศึกษาในขณะนี้แบ่งเป็นหลักสูตรภาคปกติและหลักสูตรพิเศษ
ทั้งสองหลักสูตรมีโครงการที่เหมือนกันก็คือประกอบไปด้วย
ประธานหนึ่งคนคณะกรรมการห้าคนแต่ที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของรายได้
กรรมการภาคปกติจะได้รับเฉพาะเงินเดือน
ส่วนหลักสูตรพิเศษประธานและกรรมการจะได้รับเพิ่มอีกเดือนละ เจ็ดพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท
สำหรับผู้สอนจะได้รับค่าสอนชั่วโมงละ แปดร้อยถึงสองพันห้าร้อย บาท
ซึ่งส่วนใหญ่คณะกรรมการก็จะเป็นผู้สอนเอง หรือเชิญอาจารย์จากภายนอกมหาวิทยาลัยเข้ามาสอน
นอกเหนือนอกเหนือจากนี้นะคะจากการเรียนการสอนก็มีการสอบวิทยานิพนธ์
ซึ่งกรรมการคุมสอบวิทยานิพนธ์จะได้ค่าตอบแทนครั้งละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
และค่าเบี้ยเลี้ยงประชุมอีกครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาท
และเงินรายได้ที่บางมหาวิทยาลัยหาได้ก็มากถึงหลักหมื่นล้านบาท
ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งก็มาจากหลักสูตรพิเศษ
ที่ผู้เรียนจะต้องจ่ายเงินสูงกว่าภาคปกติ สามถึงสี่ เท่า
ซึ่งก็แล้วแต่มหาวิทยาลัยจะเป็นผู้กำหนดค่ะ